เขาเป็นผู้จัดละครที่คุณเข้มเขาเล่นเนี่ยแหละค่ะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดสนิทกันนะคะแล้วคุณหนิงเนี่ยค่ะอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เปราะบางมาก
หนุ่มเข้มหัสวีร์นะคะ ในฐานะน้องชายคนสนิทนะคะ ก็ร่วมก๊วนกันตลอดนะคะ ร่วมทริปไม่ว่าจะทำวงทำบุญที่ไหนต่างๆ ก็ไปด้วยกันค่ะ เข้มก็ยังส่งกำลังใจดีๆให้กับพี่สาวคนนี้ตลอดค่ะ
ไม่เท่านั้นนะคะเจ้าตัวยังคอยซัพพอร์ตน้องสาวอย่างน้องนิรินด้วย
นิรินก็คือลูกสาวของคุณหนิงปณิตาเนี่ยค่ะ
ยอมรับเลยนะคะว่าในสถานการณ์แบบนี้
น้องนิรินที่หลายคนเป็นห่วงเนาะด้วยความเป็นเด็กเนี่ยค่ะ
น้องนิรินเนี่ยคือเป็นคนที่เข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดีค่ะ
แข็งและที่สำคัญก็ยังสดใสมากด้วยนะคะ

น้องเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เก่งเข้าใจโลกได้เร็ว
คือประมาณว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจได้มากกว่าวัยตัวเองเยอะ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือน้องกำลังโต แล้วก็กำลังจะเริ่มเข้าเข้าในวัยที่ รับรู้อะไรได้เยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วผมถือว่าเป็นความโชคดีที่น้องเรียนรู้ได้เร็ว
แล้วก็คอยปรึกษาคุณแม่อยู่ตลอดเวลาปรึกษาพี่หนิงตลอดเวลา
ผมก็คุยกับน้องว่าถ้าเกิดว่า เรื่องไหนที่ไม่กล้าปรึกษาคุณแม่
ไม่กล้าปรึกษาคุณพ่อก็สามารถปรึกษาผมได้
คนรอบข้างที่รักพี่หนิงเนี่ยเยอะมาก
แล้วก็คอยให้กำลังใจพี่หนิงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไร
ถ้าเกิดว่าเขาต้องการผมก็จะอยู่ตรงนั้น
ผมก็จะคอยดูแลน้อง ให้ดูแลนิรินให้
ผมก็ผมรักนิรินมากแล้วก็รักครอบครัวนี้มากถ้าเกิดว่า
อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราสามารถช่วยได้
หนักใจตรงไหนผมจะไปอยู่ตรงตรงนั้น
เขาสอนลูกดีนะคือการที่แบบว่าพ่อแม่มีปัญหากันไม่ใช่แปลว่าเราจะต้องสอนให้ลูกเกลียดพ่อ
คือหนิงจะบอกนิรินตลอดว่าต้องรักพ่อนะต้องเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้
ซึ่งนิรินก็คือแบบรับรู้แล้วก็เข้าใจทุกอย่าง
แล้วที่สำคัญพอมีปัญหาแบบนี้
กลายเป็นว่าเป็นคนที่แบบให้กำลังใจทั้งพ่อและแม่
ใช่ แต่คุณจินเองดูจากในโซเชียล

ไม่แน่นะคุณผู้ชมจากข่าวต่างมากมาย
พอมันเป็นผ่านพ้นไปแล้วอาจจะคืนดีกันก็ได้
อะไร ก็เกิดขึ้นได้ นะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณหนิงกันต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะ ต้อง รอดู นะ อืม